เหตุฆาตกรรมเจ้าของร้านเสริมสวยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกยิงเข้าไปถึงสี่นัดด้วยกัน
คนที่มาเจอศพคนแรกเป็นสามีนะคะบอกว่าไม่รู้เลยจริงว่า
ภรรยาไปมีเรื่องกับใครและต้นสายปลายเหตุจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหัวค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้ตายชื่อนางมันทนาหนูคงอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยในตลาดเขาแก้ว
สภาพถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่พื้นหลังบ้าน
ลักษณะบ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวปลูกอยู่กลางสวนผลไม้ค่ะ
ศพนางมัธนาเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
เข้าหน้าอกซ้ายหนึ่งนัดไหล่ขวาหนึ่งนัดสะโพกซ้ายหนึ่งนัด

ส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ยเข้าที่หน้าท้องแล้วทะลุหลังนะคะ
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
นายจุติพรหนูคงหรือนายจูเป็นสามีของผู้ตายนะคะ
เป็นคนที่พบศพคนแรกเขาบอกว่าเขาเดินทางไปติดต่องานต่างจังหวัด

เลิกงานก็เดินทางกลับบ้านที่อยู่ที่คลองคันเบ็ดตำบลเขาแก้ว
กลับมาถึงก็ตกใจร้องไห้เลยค่ะ
เห็นภรรยานอนตายอยู่ในสภาพถูกยิงแบบนี้
เขาบอกไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะปกติเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ
เราไปถามนางรุ่งทิพย์อยู่เจริญแม่ค้าขนมจีนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็ให้การกับตำรวจบอกว่า ปกตินางมันทนาจะตื่นเช้ามืดไปออกกำลังกาย
แล้วก็กลับมากินกาแฟแล้วก็แวะกินขนมจีนที่ร้านเธอ
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยไม่เห็นนางมันทนาแวะไปที่ร้าน
แต่ช่วงเช้าเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังติดต่อกันหลายนัดค่ะ ได้ยินเสียงปืนดังปั้งแล้วก็ดังปั้งปั้งปั้ง
แต่เบียร์คิดว่ากินนัดก็คือไม่ได้ตั้งเกตเพราะมันรั่วซึ่งบีไปแล้วบีไม่เห็นได้ซึ่งกาลูกบ้านบีวะอืมคงได้ไหนจู้วะซึ่งบีก็พยายามเล่รถไหนจู้รถซึ่งบีไม่เห็นบีก็นึกเอะใจแต่ไหนจู้อยู่ตรงไหนวะ แต่บีก็ไม่ต้องได้ไปเพราะว่าม้ามันดอน ม้ามันดอนที่ไม่กล้าไปเลย
หลังจากที่เสียงปืนดังมีเสียงรถออกไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเพราะผีจะอยู่หน้าบ้านพี่ตลอด ไม่มี

แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บหลักฐานอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
เรื่องต้นตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้สามประเด็นด้วยกันนะคะ
ก็คือเรื่องชู้สาวปัญหาภายในครอบครัวหรือความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง